ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้ากรณีช่างภาพผู้ชายคนหนึ่งถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเอาไว้แล้วก็มีหมายจับคดีข่มขืนสาวงามในเวทีประกวดต่างๆ
ที่เขารับไปถ่ายภาพด้วยนะครับเมื่อวานนี้ถูกจับกลุ่มนะฮะ
วันนี้เนี่ยสภ.คลองห้านะครับคุมตัวนายธนวัฒน์หรือว่านายแทนนะครับอายุสามสิบแปดปี ที่เป็นช่างภาพนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
ออกจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักนะครับเพื่อนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
เจ้าตัวก็สีหน้าเคร่งเครียดเลยนะฮะ ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรของนักข่าว
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนแล้วก็ไม่ได้ลวนลามอนาจารผู้เข้าประกวดในเวทีนางงามต่าง
ตามที่ถูกกล่าวหาด้วย นี่นะฮะ มีญาติมาเยี่ยมวันนี้นะครับ
ซึ่งญาติก็บอกว่าไม่มีใครทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน นะก็มารู้ตอนเป็นข่าวนี่แหละ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหาขอให้ขอใช้สิทธิ์ไปให้การในชั้นศาลนะครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนคุมตัวไปฝากขังที่ศาลพร้อมกับยื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
ญาติมายื่นขอประกันตัวนะครับโดยใช้หลักทรัพย์เงินสดสองแสนและระบุความประสงค์ในคำร้องที่ยินยอมจะติดกำไล อี เอ็ม
สำหรับผู้ต้องหาถ้าได้ประกันตัว ซึ่งศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้มีอัตราโทษจำคุกสูง
พฤติการแห่งคดีค่อนข้างร้ายแรงประกอบกับผู้ถูกผู้ต้องหาถูกจับกุมตามหมายจับ
หากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเชื่อว่าจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ทนายนิด้าเมื่อวานนี้ไปที่สอนอลุมพินีนะครับพาผู้เสียหายสองคนในเวทีประกวดสาวงามเนี่ยไปแจ้งความไว้ว่าถูกอนาจารย์
แต่ว่าคดีที่ถูกจับเนี่ยเป็นคดีที่เคยถูกแจ้งความไว้ก่อน

ทนายนิด้าวันนี้ไปตามความคืบหน้าทางคดียืนยันว่าพยานหลักฐานมั่นใจนะครับ
ชัดเจนนะฮะว่าสามารถเอาผิดกับผู้ก่อเหตุได้

คนที่ไม่รู้กฎหมายด้วยแล้วถูกกระทำด้วย
อยู่ในภาวะแพนิคอยู่ในอะไรยังไงต่าง
แล้วมานั่งแบบ ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องฉันจะทำเรื่องนี้ยังไง

ฉันจะต้องเอาอะไรไปเสิร์ฟให้พนักงานสอบสวนอะไรแบบนี้
เพื่อที่จะดำเนินคดีให้มันสำเร็จลุล่วงต่อไป
มันทำให้ มันทำให้เกิดความเกิดระยะเวลาบางคนก็เกิดจนท้อ
อันนี้ทนายนิด้าพูดถึงกรณีที่มีบางคนมองว่า
ทำไมสาวงามของเวทีนางงามที่เพิ่งมาแจ้งความเมื่อวานนี้

เธอบอกว่าโหเขาต้องรวบรวมความกล้ามากนะ
ในการออกมาแจ้งความแล้วก็รวบรวมหลักฐานต่างด้วย